คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์ที่เราเล่าไปนะคะ
ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เห็นภาพแล้วสะเทือนใจจริง
แม่เนี่ยนะคะถูกลูกชายแท้ลูกชายก็อายุตั้งสามสิบหกแล้ว
ทำร้ายร่างกายแม่นะคะเพราะว่าลูกชายเนี่ย
ติดยาเสพติดอย่างหนักมาเป็นสิบปีแล้วก็เกิดอาการหลอน
ขอกุญแจรถจากแม่แม่บอกงงเลยแม่ไม่มีรถ
แล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่ตามภาพนี้ค่ะคุณแม่อายุห้าสิบเจ็ดนะคะ
ลูกชายที่ทำร้ายแม่ชื่อว่านายพศวีหรือในเจอายุสามสิบหกนะคะ
เป็นอดีตนักกีฬายูโดเยาวชนทีมชาติแต่ไปติดยาเสพติดแล้วเนี่ยค่ะ
แม่เนี่ยร่วงลงไปกองกับพื้นฟันบนเนี่ยหลุดหมดเลยนะคะทั้งแถบ
ซี่โครงหักหัวแตกเหตุการณ์เกิดขึ้นในที่ทำงานเป็นสถานที่ราชการแถวดินแดง
วันนี้ค่ะแม่ไปกระทรวงยุติธรรมไปขอความเป็นธรรม
ไปขอความช่วยเหลือเยียวยาด้วยนะคะก็มีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นคนรับเรื่องร้องเรียน
แม่บอกว่าก็สบายใจขึ้นบ้างหลังจากเมื่อวานนี้รู้ข่าวว่าตำรวจสนดินแดงจับตัวลูกชายได้แล้ว
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปให้ไปเข้าให้ปากคำ
เพราะว่าหลายวันที่ผ่านมาหวาดระแวงค่ะก่อนที่ลูกจะโดนจับเนี่ยกลัวไปหมด
แม่บอกไม่รู้จะลูกจะตามไปไหมจะอะไรไหมคือแม่เนี่ยย้ายไปอยู่บ้านกับลูกสาวนะคะ ที่รังสิต
แม่บอกว่าแม่พอแล้วค่ะไม่เอาแล้วลูกคนนี้ ไม่ไปเยี่ยมด้วยไม่ประกันตัวด้วย
ที่ผ่านมาเนี่ยแม่นะโอ้โหโดนทำร้ายร่างกายมาตั้งหลายรอบ
แล้วลูกชายคนนี้ โดนดำเนินคดีเป็นสิบครั้ง ไม่เข็ดพ้นโทษออกมาก็เสพอีก
ทำร้ายแม่อีก แม่ยืนยันคำเดิมนะคะว่าในความเป็นแม่เนี่ยแม่อโหสิกรรมให้
แต่แม่พอแล้วตัดความสัมพันธ์ความเป็นแม่เป็นลูกกัน

บอกว่าโอ้โหแม่ไปยึดรถจักรยานยนต์ดูคติ

ตัดแม่ตัดลูกไปแล้วเรียกป้า

ในเจลูกแม่เนี่ยหลอนหลอนยา
กล่าวหาแม่มั่วตลอดเลย

แม่เคยซื้อรถจักรยานยนต์ให้เขาจริง

ขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างหาเลี้ยงตัวเอง
แต่ปัญหาคือพอได้เงินไปเอาไปเสพยาจนหมด
รถที่ซื้อให้ก็เอาไปขายทิ้งค่ะ
มันไม่เหมือนครั้งก่อนก่อนที่เคยโดนไงครั้งก่อนเนี่ย
มันยังแบบไม่ภาวะเท่าครั้งนี้ไง

แต่มันก็ไม่สาหัสเหมือนอย่างนี้ไง
จะมีการไปเยี่ยมหรือว่าไป

ไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้ว

มีแต่ป้าค่ะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขา
ผ่อนให้เขาตอนที่เขาอยากทำงานนะคะ
ป้าก็ผ่อนมอเตอร์ไซค์เหรอคะ
ผ่อนให้เขาจนหมดแล้วโอนไปชื่อเขาแล้ว
เขาก็ขายเรียบร้อยแล้วค่ะไม่เหลือแล้วค่ะ
วิ่งวินก็วิ่งไม่เท่าไหร่

แล้วเขาก็ไม่จ่ายค่าเสื้อวิน
ป้าก็ไปจ่ายมาสองเดือนเจ็ดพันกว่าบาท

แล้วก็อยู่จนกว่าจะเกษียณ
แล้วก็ระหว่างที่อยู่ที่ทำงาน
ก็จะทำแบบหารายได้พิเศษที่ทำล่วงเวลามั่ง

เลขค่ะนี่นะคะเลขค่ะ
ยานยนต์ตัวเองแม่บอกว่าก็ตัวเองก็ขายไปหมดแล้ว

แล้วไปขอกุญแจรถจากแม่ เออ ใช่
ก็เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรับเรื่องไว้แล้วก็บอกแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างพิจารณาความช่วยเหลือนะคะ
ตามพรบค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่าย
จำเลยในคดีอาญามีทั้งหมดคือสี่รายการนะคะ
ค่ารักษาพยาบาลไม่เกินสี่หมื่นบาท
ค่าฟื้นฟูสภาพจิตใจไม่เกินสองหมื่นบาท
ค่าขาดประโยชน์จากรายได้ตามอัตราขั้นต่ำไม่เกินหนึ่งปี
ตอบแทนความเสียหายอื่นไม่เกินห้าหมื่นบาท
ใช้เวลาพิจารณาประมาณสองสัปดาห์นะคะ
คือผู้ต้องหาเนี่ยผัวพันกับคดียาเสพติด
ซึ่งก็เป็นนโยบายของทางกระทรวงยุติธรรมอยู่แล้ว
ในการดำเนินการปรับรามปัญหายาเสพติด
ก็จะยึดทรัพย์เครือข่ายเพื่อตัดวงจรยาเสพติดต่อไปด้วยค่ะ
ลูกแม่ที่เป็นคนก่อเหตุนะคะ สอบปากคำสมาชิกในครอบครัวด้วยค่ะ ครับ
โดยเฉพาะแม่ตำรวจก็ต้องคุยนะคะคุยเสร็จเรียบร้อย
เมืองต้นในเจถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายบุพการี
เป็นเหตุให้บุพการีได้รับอันตรายสาหัสนะคะ
นำตัวส่งฝักขังที่ศาลอาญาค่ะ